พาคุณผู้ชมไปไหว้ขอโชคขอลาบกันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมครับนะฮะหลายพื้นที่ก็มีบรรยากาศมาฝากเช่นเคยนะฮะ

มันจะได้แบบชุ่มฉ่ำหัวใจกันบ้าง

เพราะว่าที่จังหวัดพยาวเนี่ยนะเขามีชาวบ้าน
ทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่เขาไปกันนะ
เอาดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไห้บูชารูปปั้น
อนุสวรีเจ้าแม่จันเทวีวีรกษัตริย์ที่เคยสร้างเมืองพยาว
ใครอาจจะไม่ทราบว่าเมืองพยาวเกิดขึ้นได้อย่างไร
ก็เป็นทางด้านของเจ้าแม่จันเทวีนะครับ
ก็มีการจุดไฟเผาถ่านเส้นไหว้

หลังจากช่วงเย็นเมื่อวานแน่นอนฮะวันแม่นะครับ
ชาวบ้านก็ถือโอกาสขอโชคลาภซะเลยนะฮะ
แล้วพอทำพิธีไปปุ๊บก็ไปเห็นเลขเด็ดนะฮะ
มีทั้งเรื่องของเลขของยอดจำนวนเงินผ้าป่าสามัคคี
ที่เขานับดูแล้วได้สามหมื่นเจ็ดพันกับสี่สิบสามบาท

รวมทั้งเลขที่ได้จากการบูชาในการเผา
ให้กับแมงสี่หูห้าตาด้วยนะครับ
ฟังข่าวเราต่อไปนี้ต้องหูดีตาดีด้วยเนาะ

ไปที่วัดแม่ตะไคร้ตำบลทาเหนืออำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
ประชาชนเขาก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ
อยู่ที่วรรณอุทยานหลวงปู่ทวด
ยืนที่สูงที่สุดในประเทศไทยสูงตั้งสี่สิบเก้าเมตรคุณผู้ชม
และหลวงปู่ทวดองค์นั่งก็มีนะในวัดนี้สูงสิบแปดเมตรค่ะ
เขาก็ไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นแหละ
เจ้าอาวาสค่ะสวดชัยมงคลคาถาเสริมโชคชะตาเสริมบารมีเพิ่มโชคลาภ
ดับเคราะห์ให้กับประชาชนที่มาเที่ยว
เมื่อวานนี้เป็นวันแม่ไงคนก็ไปเยอะนะคะ
และน้ำมนต์ไม่ใช่อะไรหรอกเอาน้ำมนต์มาประพรมให้กับญาติโยมไงอย่าคิดไปไกล
แล้วก็แจกเหรียญหลวงปู่ทวดและตะกรุดตะไข่วัดเจดีให้กับคนมาร่วมงาน
หลังพิธีค่ะเขาก็อยากจะเห็นน้ำมนต์ใกล้
น้ำมนต์ที่ถูกศีรษะตัวเองถูกรถไปแล้วเนี่ยที่จะกลับไปได้โชคได้ลาบ

ไปกันที่คลองขลุงกำแพงเพชรกันหน่อย
ใช่ครับกำแพงเพชรเนี่ยพาไปดูที่บ้านเกาะหมูนะฮะ
ตำบลคลองขลุงอำเภอครองขลุงครับ
เขามีการบวงสวงเรือแม่ย่าตะเคียนทอง

นะฮะทำพิธีกันมีร่างทรงเข้าไปช่วยทำพิธีด้วย

แล้วปรากฏว่าตอนทำพิธีเนี่ยเหมือนบางอย่างเข้าสิงทั้งร้องไห้แล้วเนื้อตัวหนาวสั่น
ก่อนที่จะเอ่ยปากบอกกับชาวบ้านว่าตนเองจะขึ้นมาให้โชคกับทุกคน
เพื่อสร้างบุญกุศลจำนวนสองงวด

ใช่ และหลังจากนั้นแล้วให้ชาวบ้านเคลื่อนย้ายตนไปอยู่ที่วัดในพื้นที่
แล้วก็บอกว่า ตัวเองชื่ออะไร
ชื่อแม่สบายทองอายุห้าร้อยปีบอกอายุด้วย
ชื่ออายุนะคะถูกทรายในแม่น้ำปิงทับถมกันมานานแล้ว
แล้วพูดใบ้เป็นปริศนาบอกกับทุกคนบอกว่า
ทุกคนหาแม่ขึ้นมาจากน้ำเพียงแค่ลำเดียว
ช่วยกันหามนะลูก ลำเดียว
คุณฟังนะทุกคนหามแม่ขึ้นมาจากน้ำเพียงแค่ลำเดียว

แม่ย่าตะเคียนทองแม่สบายทองบอกแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านก็มุงดูตัวเลขที่บอกว่าหามเนี่ยคือมันจะออกหามใช่ไหมแม่
ชาวบ้านถามแบบนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมจังหวะหนึ่ง
เจ้าแม่มีการบอกเลขด้วยเอาไปดูเอาเองเถอะ

กันหามไง อ๋อหามช่วยกัน

คุณผู้ชมท่านอาจจะยังไม่อ๋อนะ

เจ้าแม่เขาก็บอกว่าช่วยกันหามนะลูก

แม่มาลำเดียวช่วยกันหามนะลูก

เราก็ตีไม่ออกอะนะแล้วแต่คุณผู้ชม จริงเหรอ?

ตีไม่ออกนะอันนี้ก็ว่ากันไปของแม่สบายทองนะนะครับ
ไปต่อที่นครสวรรค์นะฮะชาวบ้านที่อำเภอกรกพระนะฮะ
พากันไปขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนความยาวยี่สิบเซนติเมตร
ลำต้นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เซนได้

เลขที่สี่สิบสามบ้านดงชะพรูหมู่ห้า
ทีนี้หลังจากอันเชิญขึ้นมาจากลำน้ำเจ้าพญา

งวดที่ผ่านมาก็มีคนไปขอโชคลาภ

ก็ซื้อสบายหลายสีไปถวายเจ้าแม่ตะเคียนนะ
แล้วแต่ศรัทธานะครับอะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศคนเข้าไปขอโชคขอลาบกัน
แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ให้คุณผู้ชมพักหายใจหายคอกันแป๊บหนึ่ง